เรื่องที่บุรีรำนี่ชักจะมีผู้เสียหายเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ
จำได้ไหมกรณีเจ้าอาวาส
ให้เด็กชายเนี่ยมานวดอวัยวะเพศให้

อย่างเมื่อวานนี้ก็มีการมาแจ้งความเพิ่มนะคะ
ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยผู้ใหญ่บ้านออกมาเปิดเผยเลยค่ะ
มีเด็กนักเรียนที่ตกเป็นเหยื่อและถูกกระทำในลักษณะนี้
อีกกว่ายี่สิบคนคุณนัทพงศ
อะไรนะคนคนใหม่ใช่ไหม

คนนี่คือเด็กในหมู่บ้านจะมีสักกี่คน

มีอีกยี่สิบคนที่เคยตกเป็นเหยื่อเจ้าอาวาส

นะแล้วที่เขาเพิ่งออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือก็อายไง
คะเจอเหตุการณ์นี้เข้ากับตัวเองใช่ไหมคะ

นี่ค่ะนายนำเกียรติจำปาทองผู้ใหญ่บ้านหมู่หก
ที่บ้านประดู่บุรีรำพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เจ้าอาวาสที่ตกเป็นข่าวบังคับนักเรียนป๓ป๕
นวดอวัยวะเพศแล้วหลังจากนั้น
เมื่อวานก็มีน้องม๑นักเรียนชั้นม๑
ออกมาเปิดเผยบอกเมื่อห้าปีที่แล้วก็โดน
เมื่อวานนี้มีการแจ้งความไปสองคนแต่เจ้าอาวาสยังปฏิเสธ
เนี่ยค่ะพอเรื่องนี้ถูกนำเสนออย่างต่อเนื่อง
ก็มีวัยรุ่นในหมู่บ้านอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
กว่า ยี่สิบ คนออกมาพูดนะคะว่าเคยถูกเจ้าอาวาสทำแบบเดียวกัน
แล้วเริ่มรับไม่ได้กับพฤติกรรมของเจ้าอาวาส
มองว่าทำแบบนี้ตั้งใจตอบสนองความไคร้ของตัวเองมากกว่า
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะนี่ออกมาพูดแล้วล่าสุดอีกยี่สิบคน
ไม่รู้ว่าที่ยังไม่กล้าเนี่ยอีกกี่คน
ต้องรับผิดชอบด้วย มันก็คงนิ่งดูดายไม่ได้อะมันต้องเอาความจริงให้กระจ่าง
ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันก็จะมีผลต่อ ลูกหลานรุ่นหลังต่อไปอีก ที่แน่ๆ
ก็คือถ้ามีความผิดในลักษณะนี้ผมก็มันคงจะ นิ่งดูดายไม่ได้อะ
ก็คงต้องสืบหาความจริง ว่าสิ่งที่พวก เยาวชนมันพูดกันน่ะ
มันใช่ความจริงไหม อะมีเจ้าทุกข์ขนาดนี้นะคะ
ก็ต้องไปให้จบนะคะต้องหาความจริงให้กระจ่าง